คุณผู้ชมคะดูคลิปนี้หน่อยค่ะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจริงๆอุบัติเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูรถเก๋งแดงให้ดีนะกำลังจะเลี้ยวแล้วเขาไม่ได้ดูมอเตอร์ไซค์ที่มาจากทางตรง
แล้วคุณดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
โอ้โห คือกระเด็นจนคนที่ขี่บนรถมอเตอร์ไซค์ขี่มาเนี่ยนะคะดูสิตัวลอยรถมอเตอร์ไซค์ลอยแล้วก็ตกกระแทกพื้นเลยคือรถจักรยานยนต์เนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งมาทางตรงเก๋งแดงเนี้ยเข้ามาเลนสวนเขาจะเลี้ยวเข้าซอยขวามือไงก็เลยทำให้มอเตอร์ไซค์เบรกไม่ทันจนเกิดเป็นเหตุการณ์หวาดเสียวแบบนี้
แล้วคลิปนี้ค่ะเพจ Facebook อุบัติเหตุออนไลน์เนี่ยได้นำมาโพสต์ไว้แล้วเขียนข้อความไม่ดูรถทางตรงเลยรถเก๋งเลี้ยวตัดหน้ารถจักรยานยนต์ชนเต็มๆกลางถนนประเสริฐอิสลามเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนตอนสี่ทุ่มจุดที่เกิดเหตุเนี่ยบริเวณหน้าหมู่บ้านพบสุขซอยประเสริฐอิสลามที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะคะแล้วเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บค่ะคนเจ็บเนี่ยหนึ่งรายแล้วกู้ภัยป.
ตึงเนี่ยก็ให้การช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลชลประทานก็คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยคือนายวรวุฒิศรีตะเวชอายุยี่สิบปีก็เกิดเหตุขึ้นที่พื้นที่ของสภ.ปากเกร็ดนะคะนำคลิปนี้มาให้ดูเป็นอุทาหรณ์ใช้รถใช้ถนนต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะรถที่กำลังจะเลี้ยวเนี่ยต้องดูรถที่มาทางตรงก่อนนะคะ